คือเวลาในกล้องวงจรปิดก็คือประมาณเที่ยงคืนยี่สิบนาทีกว่าใช่ไหมคะ
ที่เราวงกลมสีแดงให้มันอาจจะมืดหน่อยนะคะมันดึกแล้วนะสะพานซุดเป็นช่วงกลางของสะพานนะคะ
นี่นะคะแต่ยังดีก็ยังไม่ได้มีใครได้รับอันตรายจากเหตุการณ์นี้เพราะมันดึกแล้ว
สะพานศรีมงคลวชิรานุสรณ์หรือสะพานวังแขมสร้างขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ใช้งานมา สิบเก้า ปีค่ะ
ต่อหม้อสะพานเนี่ยชำรุดแล้วก็ซุดตัวอย่างต่อเนื่องคือถ้าเกิดไปดูก็จะจะเห็นเลยว่าชำรุดอยู่
เนื่องจากว่าน้ำในแม่น้ำปิงไหลเชี่ยว น้ำเชี่ยวมากก่อนหน้านี้วันหนึ่งอะค่ะ ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรคุณชาทิพย์รุจนเสรีพร้อมด้วยในอำเภอคลองขลุง
เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานทางหลวงชนบทกำแพงเพชรก็ลงไปตรวจสอบพื้นที่นะคะ
สั่งให้นำแท่นปูนมาวางปิดการจราจรแบบถาวรเลยห้ามผู้คนใช้เส้นทางนี้ แล้วล่าสุดฝนตกหนักอีก
มวลน้ำจากภาคเหนือไหลแรงอีก น้ำเชี่ยวอีกนี่เลยถล่มเลย ทรุดตัวแบบนี้เลย ครับ
ชาวบ้านบอกเสียงมันดังมากนะคะถึงขั้นต้องวิ่งกันออกมาดูอะค่ะ

แล้วก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาถ่ายรูปไว้ครับ

ดังแรงครับสั่นสะเทือนเลยครับ

นั่งคุยกับเพื่อนอยู่ครับ

ใช่ครับเพราะมีอยู่อย่างเดียวแถวนี้ครับ

นายบุญช่วยหอมยำเย็น
พร้อมด้วยนายอำเภอคลองขลุงนายสะดุดี
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบวางแผนแก้ปัญหาเรื่องของการสัญจรไปมาของชาวบ้านทั้งสองฝั่ง
แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องปิดถนนก่อนนะคะที่จะมุ่งหน้าไปสะพานทั้งสองฝั่ง

ให้ชาวบ้านสัญจรชั่วคราวไปก่อนค่ะ
ตอนนี้เราปิดใช้สะพานนะครับวังแขมแม่ลาดเนี่ยเป็นการถาวรแล้วมีการกั้นไม่ให้บุคคลทุกประเภททุกคนเดินข้ามผ่านนะครับ
ก็สะพานได้หลุดร่วงลงนะครับก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งสิ้นตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังนะครับ
แล้วก็ได้มีการแจ้งเหตุแจ้งเตือนกับพี่น้องประชาชนผู้ใช้ทางนะครับอย่างทุกช่องทางนะครับ